คุณผู้ชมคะร้อนระอุอีกแล้วนะคะในโลกโซเชียล
คราวนี้เป็นของคุณโบแวนด้านะคะอยู่ค่ะ
โพสต์ร่ายยาวละเอียดเลยนะ

บอกว่าถ้าไม่รักกันอย่างที่ปากพูดไม่เคยว่าไม่เคยโกรธ
แต่ขอให้หยุดพฤติกรรมทำร้ายผู้อื่นแบบลับหลัง
ที่ผ่านมาวางระเบิดให้กันมามากพอแล้ว
โบเองก็เดินเหยียบระเบิดที่คุณวางไว้มาหลายครั้ง
สุดท้ายต้องมานั่งรักษาตัวเอง
สอนคนอื่นด้วยวาจาที่น่าเชื่อถือมาตลอด

สุดท้ายนี้โบขออโหสิกรรมให้กับทุกเรื่องค่ะ
โบทำดีที่สุดและอดทนมามากพอแล้วปอ
และเชื่อมั่นว่าทำมันถูกต้องไม่ทำร้ายใคร
ให้คนด่าว่าเราดีกว่ารู้อยู่แก่ใจว่าทำชั่วทำเลวอะไรไว้บ้าง

เพราะเงียบและอดทนมานานกับการถูกว่าว่าเป็นคนไม่ดี
ก็เพราะคุณเลิกแล้วต่อกันนะคะ
นี่แหละค่ะร่ายยาวขนาดนี้เป็นยังไง

นอกจากนี้นะแม่โบก็ยังได้โพสต์ภาพเบอร์คนรับงานคนใหม่
พอเปลี่ยนคนดูแลแบบนี้แฟนคลับก็อดคิดไม่ได้ว่า
หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณแตกหักของแม่โบกับอาน้ำอ้อย
จัดการส่วนตัวของคุณปอทฤษฎี
ซึ่งภายหลังก็มาดูแลแม่โบกับน้องมะลิด้วยนะคะ
แต่ว่าทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้ติดต่อไปทางอาน้ำอ้อย
ซึ่งอาน้ำอ้อยเองก็บอกว่าได้เห็นข่าวอยู่บ้างนะคะ
แต่ไม่เชื่อว่าแม่โบแวนด้าจะหมายถึงตัวเขา
แต่ว่าซึ่งตอนนี้เนี่ยอาน้ำอ้อยเองก็ไม่ได้รับงาน
หรือว่าไม่ได้ดูแลทางด้านคุณโบแวนด้าแล้วนะคะ
เดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกทีนึงว่าเรื่องนี้มันจะเป็นอย่างไร
เทิงไทยรัฐนะคะก็สอบถามไปอย่างคนใกล้ชิดคนใกล้ชิดคุณแม่โบ
บอกว่านะเออบอกว่าเดี๋ยวฟังจากปากคุณแม่โบแล้วกันนะคะ